ในวันนี้สภาแห่งชาติลาวก็มีการลงมติแต่งตั้ง
ประธานประเทศแล้วก็นายกรัฐมนตรีคนใหม่นะครับ
ซึ่งก็ได้มีการถ่ายทอดผ่านทางสถานีโทรทัศน์แห่งชาติ
กระบวนการทั้งหมดใช้เวลาเพียงแค่ชั่วโมงเดียวเท่านั้นนะครับ
โดยประธานประเทศก็คือนายบุญยังวรจิตหัวหน้าพักคอมมิวนิสต์
ส่วนนายกรัฐมนตรีนั้นก็คือนายทองลุนศรีสุฤทธิ์
ซึ่งเป็นอดีตรัฐมนตรีต่างประเทศ
โดยทั้งสองคนนั้นนะครับต่างก็ได้ประกาศ
ที่จะสร้างสัมพันธ์กับต่างชาติแบบสันติ
พร้อมกับกระตุ้นให้ข้าราชการร่วมตรวจสอบรัฐบาลอย่างใกล้ชิดครับ
นี่คือบรรยากาศการประชุมสภาแห่งชาติลาว
สมาชิก สอง ใน สาม จากจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า คน
ได้ลงคะแนนแต่งตั้งให้นายบุญยังวรจิต
หัวหน้าพักคอมมิวนิสต์ดำรงตำแหน่งประธานาธิบดี
พร้อมตั้งนายทองลุนศรีสุฤทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่
กระบวนการทั้งหมดใช้เวลาเพียงหนึ่งชั่วโมง
โดยมีสื่อของรัฐบาลลาวเผยแพร่ภาพการประชุมครั้งนี้

ประธานาธิบดีได้ประกาศยึดหลักกฎหมายและสันติภาพ
และกฎหมายของสันติภาพบาลลาว
เด็ดเดียวจัดตั้งปฏิบัติแนวทางเปลี่ยนแปลงใหม่อย่างหมอบด้าน

ก็คือแนวทางการต่างประเทศสันติภาพเอกราชมิตรภาพและการหัวมือ
นายบุญยังในวัย เจ็ดสิบแปด ปีเพิ่งได้รับการแต่งตั้งเป็นหัวหน้าพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศลาว
เมื่อช่วงปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมา
แทนที่นายจูมลีไซยสอนวัย เจ็ดสิบเก้า ปี
ที่เคยเป็นผู้นำพักยาวนานถึงหนึ่งทศวรรษ
ทำให้นักวิเคราะห์หลายคนมองว่า
การขึ้นสู่ตำแหน่งของนายบุญยัง
เป็นเพียงการสืบทอดอำนาจในกลุ่มชนชั้นนำทางการเมืองของลาว
ซึ่งพักคอมมิวนิสต์กลุ่มอำนาจมาอย่างยาวนาน
นับตั้งแต่สิ้นสุดสงครามเวียดนามเท่านั้น
ขณะที่นายทองลุนศรีสุฤทธิ์อดีตรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศ
ที่ได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
ก็ได้กระตุ้นให้ข้าราชการร่วมทำงานกับรัฐบาลอย่างใกล้ชิด
ร่วมตรวจสอบรัฐบาลและตำหนิติชมอย่างสร้างสรรค์
ถ้าว่าที่ผ่านมาภายใต้การปกครองของรัฐบาลคอมมินิสต์
ทว่าที่ผ่านมาภายใต้การปกครองของรัฐบาลคอมมิวนิสต์
เสรีภาพในการวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลของสื่อและประชาชน
ได้ถูกจำกัดมาอย่างต่อเนื่องยาวนาน
จนทำให้นักวิเคราะห์หลายคนออกมาตั้งคำถามว่า
สิ่งที่นายทองลุนประกาศจะถูกนำมาปฏิบัติจริงหรือไม่
นอกจากนี้นัก วิเคราะห์ยังมองว่า ต่อไปเรา
แม้จะมีการเปลี่ยนผู้นำประเทศมาเป็นนายบุญยัง
แต่หนทางสู่ประชาธิปไตยของลาวก็ยังดูริบหรี่
เพราะรัฐบาลยังจำเป็นต้องรักษาความสัมพันธ์แบบสันติและพึ่งพากับทั้งจีนและเวียดนามเอาไว้
ขณะที่ลาวต้องพึ่งพาเงินลงทุนจากจีน
แต่ก็ยังมีความสัมพันธ์ทางการเมืองแนบแน่นกับเวียดนามมานาน
จนแทบจะแยกกันไม่ออกเลยทีเดียว ข่าวไทยรัฐทีวี